กันที่วงการลูกทุ่งค่ะคุณผู้ชมเราจะพาไปพบกับหมอลำร้อยเวที
โอ้โหพี่แจ๊ค เรียงกันมาร้อย เวทีเลยนั่นก็ คือน้องเจมส์บอลนั่นเอง คนนี้ ดัง ค่ะ
เจมส์บอลน้องเจมส์บอลเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ตอนนี้กำลังหล่อแล้วฮอตมากเลย
และต้องใช้คำว่าสวนกระแสกับศิลปินลูกทุ่งคนอื่นจริงค่ะ
เพราะว่าน้องเจมส์บอลเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลย
อยู่เฉยงานก็รุมเข้ามาเพียบไปหมด อืม
นอกจากนี้นะคะน้องเจมส์บอลเนี่ยยังถูกทาบทามด้วย
ทาบทามกันตั้งแต่ต้นปีเลยบอกว่า
น้องมาอยู่ค่ายพี่ไหมมาเป็นนักร้องให้กับค่ายพี่ไหม

ใช่บอกเลยว่าสวนทางกับศิลปินลูกทุ่งคนอื่นๆที่ศิลปินลูกทุ่งอะเนาะจะต้องหันมาจับ

น้องเจมส์บอลบอกเลยบอกว่าได้ครับพี่ไปเลยครับผมขออยู่ค่ายด้วย
ซิงเกิ้ลแรกในชีวิตค่ะชื่อเพลงว่าหน้าห้านประหารใจ
เหมาะกับฉันมากหน้าห้านคืออะไรคุณผู้ชม
หน้าห้านคือการกระโดดเต้นนะคะเวทีหมอลำ
แล้วประหารใจก็คืออุ้ยไปเจอคนที่มันโดนประหารใจฉันเหลือเกิน
แล้วดูหน้าหล่อของน้องเจมส์บอลก็คือเพลงนี้ยังไงต้องติดตามกันให้ได้แน่เลย
ซึ่งน้องเจมส์บอลนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยที่วันนี้เนี่ยได้สานความฝันในวัยเด็กให้เป็นจริงแล้ว
แล้วก็ฝากถึงเหล่าบรรดาแม่ยกนะคะให้ช่วยสนับสนุนผลงานของเขาด้วย
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะคะ
ดีใจมากครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติให้กับตัวเองมากเลยครับว่า
ฝันว่าอยากมีซิงเกิลสักหนึ่งเพลงนะครับกับค่ายชัวร์นะครับตอนนี้ฝันเป็นจริงมากๆ
แนวอกหักครับแต่อกหักยังไงให้สนุกนะครับก็ต้องไปฟังดูในเพลงหน้าห้านประหารใจนะครับ
ก็ยังไงก็ขอฝาก เจมส์บอนด์นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
โอ้โหขี้อ้อนจังเลย อ้อนขนาดนี้

เจมส์บอลจะศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือเปล่าไม่รู้